คุณผู้ชมครับการเมืองไทยนับจากช่วงนี้ไปนี่ต้องจับตาจริง

ประธานสภาซึ่งเป็นประธานรัฐสภาด้วยบอกแล้วเดี๋ยวนัดโหวตเลือกนายกสิบสามกรกฎาคม

แต่ดูตรงนี้ก่อนควันหลงจากเมื่อวานนะฮะการประชุมสภานัดแรก
เพื่อเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คนไปถ่ายภาพเป็นภาพนิ่งนะ

นิ่งภาพเดียวภาพนี้โอ้โหแชร์กันเยอะดราม่ากันมากมาย

บอกบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนี่สอสอสมัยแรกนะครับ
สอบบัญชีรายชื่อหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนั่งหลับได้อย่างไร
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยบางคนก็ไปเป็นทางออนลงออนไลน์อะไรก็ว่ากันไปนะ
ท่านผู้ชมครับหลังประชุมคอรมอที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้นะฮะ
เลื่อนมาจากเมื่อวานนะครับนักข่าวก็ไปรอถามบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ตอนนี้ยังทำหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ
นี่ครับ คือช่วงเดินทางออกมาจะขึ้นรถเนี่ย
ทีแรกก็ถามเรื่องการโหวตเรื่องการเมืองอะไรทั่วไป
สุดท้ายมีคนถามบอกนี่ท่านเมื่อวานว่ายังไงเรื่องนั่งหลับในที่ประชุม
ป้อมถึงกับโทเอ้ยเลยนะครับ

บิ๊กป้อมบอกโถ่เอ้ยใครจะไปหลับแล้ว

นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ทีนี้หลังจากที่มีการดราม่ากันในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้มีการเปิดเผยคลิป คลิปในช่วงเวลาจริงๆเพราะว่าวันนี้

คือตอนแรกเนี่ยพลโทพัชศักดิ์ ปฏิรูปานปฏิรูปนานนท์นะฮะ
ผู้ช่วยโคศกประจำรองนายกมนตรีผู้ช่วยของบิ๊กป้อม

นะบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ท่านกำลังก้มหน้ามองดูพื้นแล้วเงยหน้าขึ้น

คนก็เอ๊ะใช่เหรอสุดท้ายเนี่ยเขาต้องเอาคลิปมายันกันนะฮะ

นี่เห็นไหมท่านก้มหน้ามองแล้วท่านก็เงยขึ้น

แล้วก็ประชุมเหมือนกับสมาชิกคนอื่นไม่ได้มีช่วงเวลาไหนนั่งหลับอะไรยังไงเลย

นี่นะฮะ ก้มลงไปแล้วก็เงยหน้าขึ้น
คุณชัยวุฒนาคมานุสรรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
บอกว่าเห็นพลเอกประวิทย์ถูกโจมตีในโซเชียลแล้วไม่สบายใจ
นี่คือการพยายามดิสเครดิตผู้ใหญ่ของบ้านเมือง

แล้วก็มาขับเคลื่อนงานในสภาดีกว่า
ไม่อย่างนั้นการเมืองจะไม่สร้างสรรค์
คือคุณชัยวุฒิบอกว่าถ้าเกิดบิ๊กป้อมจะหลับในสภาเนี่ย
เดินไปหาที่หลับในห้องพักห้องอื่นของสอสอไม่ดีกว่าเหรอ

ท่านก็ไม่ใช่ว่าจะพอใจหรอกนะ
แต่ท่านเนี่ยเป็นคนใจดีใจเย็น
การถ่ายรูปมันก็มีคนก้มหน้าเงยหน้าบิดซ้ายบิดขวาใช่ไหม
มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ท่านก้มหน้าลงไปแล้วก็ไปถ่ายภาพ
แล้วก็ดูเหมือนเหมือนให้ภาพมันเป็นอย่างนั้นนะ
ผมว่าควรให้เกียรติกันอะ
ถ้าแกอยากหลับแกก็เดินไปหาที่พักได้มันมีห้องนะ
อันนี้อยู่ในห้องประชุมก็มานั่งดูการทำงานในสภา
ไม่ใช่ ไม่ใช่มีเจตนาจะมาทำอะไรให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นหรอกนะครับ
ไม่พอใจหรือยังไง หมายถึงลุงป้อมนะ ลุงป้อมไม่เคยไม่พอใจหรอกครับเป็นคนใจ
ใจดีใจเย็นแล้วไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับ แต่ไม่ให้สัมภาษณ์นี่เหมือนแบบ
ก็จะไปทะเลาะนักข่าวทำไม
นี่ฮะ ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เมื่อวานนั่งใกล้พลเอกประวิทย์ในห้องประชุมนะครับ ค่ะ
ออกมายืนยันอีกเสียงบอกไม่จริงฮะบิ๊กป้อมไม่ได้หลับ

บอกว่าพลเอกประวิทย์จะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งหลับ
มีแต่คนเดินมาทักทายยกมือไหว้ตลอด

ไม่เห็นเลยว่าท่านไปหลับตอนไหน

ถ้าจะเห็นเรื่องการนั่งของบิ๊กป้อม

จะเห็นสอสอของพักก้าวไกลนะครับ
จะมีคุณสุริกัญญาตันสกุล

แล้วนี่ฮะมีเพื่อนสอสอไปคุยด้วย

แล้วในมือเนี่ยมือถือเนี่ยมันหันหน้าออกมาพอดี

มันเป็นภาพบิ๊กป้อมนั่งหลับอยู่ตรงนั้น

ใช่ใช่ไม่ได้หลับบอกก่อนว่าฉันไม่ได้หลับ แต่ตอนนั้นเนี่ย

คนก็เลยเอ๊ะนี่ถึงขั้นเอาไปเมาส์กันเลยเหรอ

มีคนฟ้องอาจารย์และเด็กชายป้อมโดนลงโทษแน่

นั่นคือคุณมานพคีรีภูวดลสสพักก้าวไกล

เราก็สอบถามไปยังหมออ๋องนะฮะรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
นายปฏิพัฒน์ยืนยันว่าตอนนั้นไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องบิ๊กป้อมเลยนะ

ยิ่งคุณสิริกัญญาเนี่ยคือจะพูดไปว่าไปคุยเรื่องอาวุโสอะไรมันเป็นไปไม่ได้
แล้วคุณมานพเองก็ยืนยันนะครับบอกว่าในวงตอนนั้นเนี่ยคุยกันเรื่องการดูแลสอสอใหม่ของเรา
เพราะนี่คือการประชุมครั้งแรก ทีนี้ในโทรศัพท์มือถือที่มีภาพบิ๊กป้อมที่นั่งอยู่แบบนั้น

คุณมานพบอกคือ คุณสิริกัญญาเองก็เห็นภาพมาจากทวิตเตอร์

เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องมุมกล้องอยู่แล้วไม่ได้ไปถ่ายมาเองนะเขาแชร์กันในทวิตเตอร์

จังหวะมันเหมือนกับมันค้างอยู่ที่มือถือหรือยังไง

คุณสิริกัญญากับคุณปฏิพัฒน์เนี่ยเขาเป็นทีมบริหารใช่ไหมครับ
เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของการช่วยดูเพื่อนสสที่จะลงมตินะครับ
เราจะนั่งกันเป็นโซนเป็นโซนนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรูปนะฮะ

พอดีก็คุณหมายก็บอกว่าเนี่ยตาลุกเนี่ยมีคนส่งมาเนี่ย มีออกมาจากทวิตเตอร์เนี่ย
ไม่ใช่ภาพที่แบบเราถ่ายกันเองอะไรอย่างนี้เนอะ ไม่มีฮะ
คือบิ๊กป้อมท่านนั่งอยู่ในโซนด้านล่างไง
คุณมานพบอกไม่ใช่ว่าผมถ่ายไม่ใช่คุณสุริกัญญาถ่ายแล้วมาส่งมาแชร์กัน

นี่เปิดดูกันอยู่แล้วจังหวะไปคุยกันพอดีแล้วคุยเรื่องอื่นด้วย
อ้าวท่านผู้ชมครับไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะวันนี้ปปชนะครับ
เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของสอสอ หลังจากที่ออกจากตำแหน่ง
ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินตอนออกจากตำแหน่งใช่ไหม ใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐนะฮะกรณีพ้นจากสอสอบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นะฮะ
ซึ่งสถานภาพเนี่ยที่แจ้งเอาไว้กับปปชก็คือโสด มีหลักฐานการหย่าเมื่อ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสอง
มีลูกสาวหนึ่งคนนะครับทรัพย์สินที่แจ้งเนี่ย
คุณพิธาหลังพ้นตำแหน่งสอสอนะครับบอกว่ามีทรัพย์สินประมาณแปดสิบห้าล้านบาทนะครับ
แล้วก็มีเงินสดหนึ่งล้านแปดแสนนะอันนี้ทรัพย์สินนะ
เงินฝากยี่สิบเจ็ดบัญชีมีเงินลงทุนต่างนะครับ
มีหุ้นมีเหรียญคริปโตนะครับ หุ้นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือหุ้นของบริษัท
ไอทีวีจำกัดมหาชน สี่หมื่นสองพัน หุ้น
มูลค่า สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท
ตรงนี้เนี่ยคุณพิธาบอกว่าเป็นหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดก
ตามคำสั่งสาร เหรียญคลิปโตที่ลงทุนนะฮะ
จะมีบิตคอยอีทอเรียมนะฮะไบแนนซ์คอยนะครับ อ่า
มีเหรียญต่างเนี่ยมูลค่าก็นี่ฮะตามหน้าจอนะครับ
ท่านผู้ชมครับรวมมูลค่า แสนห้าพันกว่าบาท อ่า
ตอนนี้คลิปโตไม่รู้เหลือเท่าไหร่แล้วนะ อ่า ค่ะ
แล้วก็มีให้น้องชายกู้ยืมเงินสิบห้าล้านบาทนะครับ
มีที่ดินด้วยนะฮะที่ดินหนึ่งแปลงที่
ตำบลวังพงศ์อำเภอปรานบุรีประจวบคิริขันสิบสี่ไร่
มูลค่าสิบแปดล้านบาท ซึ่งปปชบอกว่า
อันนี้เป็นก่อนที่เขาจะขายค่ะเพราะตอนเขาขายเนี่ย
เขาพ้นจากช่วงต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินแล้ว
มันก็เลยยังเป็นเรื่องที่ยังค้างอยู่ในช่วงเวลานั้น
มีห้องชุดมีรถยนต์รถยนต์นี้แจ้งเอาไว้รถยนต์หนึ่งคันนะฮะ
มีรถจักรยานยนต์มีจักรยานไฟฟ้ารวมสี่คันสองล้านหนึ่ง
สินทรัพย์อื่นบอกมีนาฬิกาสิบเรือน อ่านี่นะฮะ
ยี่ห้อต่างๆนะครับสิบเรือนนี่มูลค่าห้าล้านเจ็ดแสนนะครับ
มีพระเครื่องแปดองค์สองล้านบาทนะครับ
โทรศัพท์มือถือมีอยู่สามเครื่อง อืมสามเครื่องก็สักแสนกว่าบาทเนอะ
แสนหก อืม แสนหก อ่านี่นะฮะมีทั้งซัมซุงทั้งไอโฟน
ไอโฟนนะครับ คุณพิธาเนี่ยแจ้งถึงขนาดบอกว่ามีสูตร สิบหก ตัว
อันนี้เห็นคนพูดกันเยอะมากทั้งสูตรทั้งเน็กไทนี่คือแจงละเอียดยิบอะค่ะ
นี่ฮะสิบหกตัวแสนสองเฉลี่ยตัวละเจ็ดหมื่นห้า ค่ะ
จะใช้ยี่ห้อไหนแบบไหนอย่างไร เพื่อบุคลิกพวกอะไรพวกนี้นะครับ
บอกมีเสื้อยี่สิบแปดตัวแสนแปด มีเสื้อเชิดอะไรพวกโอ้เน็กไทเจ็ดสิบหก
เส้นสองแสนสองรองเท้ายี่สิบเอ็ดคู่แสนห้า วันนี้แจ้งละเอียดยิบเลยนะ ค่ะ
ใช่ค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณพิธาก็แจ้ง
ผมมียี่สิบแปดรายการล้านหกมีกล้องสองตัวมีเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งรายการ
แจ้งบอกมีสิทธิ์พวกสิทธิสัมปทานอีกประมาณสิบเก้าล้านบาท
คือพวกประกันชีวิต สมาชิกราชกีฬาสโมสร อ่าใช่
มีลิขสิทธิ์หนังสือที่เขียนเอาไว้เพราะเขียนหนังสือไว้หลายเล่ม
ใช่คุณพิธาเขียนหนังสือค่ะ อ่านะฮะ
มีใบจองรถด้วย ไปจองรถเทสล่าไว้ มูลค่า ห้าพัน บาท ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่านี่คือสิ่งที่คุณพิธาเนี่ยแจ้งทรัพย์สินต่างนะฮะ
แจ้งเรื่องเงินได้ไว้ด้วยนะครับค่ะบอกมีรายได้ ต่อปีเนี่ย
ห้าล้านหนึ่งนะเป็นเงินเดือนสอสอล้านสามมีขายคอนโดได้เมื่อปีหกสาม
ได้ล้านสามขายรถไปอีกสองคันในปีหกห้าเก้าแสนสามอืม
ขายหนังสือได้อีกสี่แสนสามนี่รายจ่ายต่อปีก็มี
คุณพิธาก็แจ้งเอาไว้ต่อปีเนี่ยสามล้านแปดรายจ่าย ค่ะ
เป็นค่าอุปโภคบริโภคสองล้านสี่เบี้ยประกันแปดหมื่น
ค่าท่องเที่ยวอีกหนึ่งแสนมีเงินบริจาคที่แจ้งเอาไว้ว่าบริจาคอีกห้าล้านหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายดูแลลูกอีกนะฮะแล้วก็หนี้สินบอกมีหนี้สินอยู่ประมาณยี่สิบล้านบาท
เป็นพวกเบิกเกินบัญชีเป็นหนี้จากการค้ำประกัน
ปีที่ผ่านมาแจ้งยื่นเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะ
จากการทำงานมีรายได้เหมือนบุคคลทั่วไปนี่นะฮะ
ถ้าเทียบกับบัญชีทรัพย์สินตอนเข้ารับตำแหน่งสอสอเมื่อปีหกสองนะฮะ ค่ะ
แล้วพ้นตำแหน่งนี่เมื่อปีหกหกทรัพย์สินลดลงนะฮะ
อ่านี่ไงลดลงลดลงไปประมาณสักสี่สิบเอ็ดกว่าล้านนะพี่อุ๋ย
ตอนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยบอกมีร้อยยี่สิบหกล้านค่ะ
ตอนพ้นจากตำแหน่งมีทรัพย์สินเหลือแปดสิบห้าล้าน แปดสิบห้าล้านค่ะ
โลกออนไลน์วันนี้ก็โพสต์ภาพแซวนะฮะบอกโอ้โห
เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินคุณพิธาวันนี้เนี่ย มาหลายตัวเหลือเกิน
โอ้โหเยอะเลยอะ แม้แต่ตัวเลขสูทเน็กไท เลือกไม่ถูกเลย
มือถือมาหมดนะคะ นี่ไม่นับสิบสามกรกฎาคมโหวตเลือกนายกนะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้หวยจะออกยังไงเลขอะไรเพราะกว่าจะถึงสิบหกกรกฎาคม
ผู้ช่วยเลขาธิการปปชคุณวัฒนชัยส้มมีนะครับ
วันนี้บอกเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินคุณพิธา
เพราะที่คุณพิทายื่นเอาไว้เนี่ยเป็นเพียงคำสั่งสารเท่านั้นแล้วขอขยายเวลายื่นเพิ่มอีกสามสิบวัน
จะครบกำหนด ยี่สิบสาม กรกฎาคม ต้องขอเอกสารอย่างละเอียด
เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด รวมทั้งเรื่องการขายที่ดินที่ประจวบคิริขันธ์ด้วย
เพราะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ขายแต่ขายไปแล้วเนี่ย
ที่ดินนี้เป็นที่ดินแบบไหนอย่างไร ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นผู้จัดการมรดก
เราก็ขอเอกสารเอกสารเกี่ยวกับที่เขาอ้างว่าเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยครับ
คือมันมีเฉพาะคำสั่งสารมา สั่งสารมาแต่เราอยากดูรายละเอียด
ว่ามันมีรายการทรัพย์สินอะไรบ้าง ตอนนี้เราได้อ่า
ขอไปที่ทางคุณพิธา ซึ่งคุณพิธาได้ขอขยายเวลามาก็จะครบ สามสิบ วันที่ขอมา
ประมาณที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ซึ่งเดี๋ยวเขาคงคงยื่นเข้ามา
พอยื่นเข้ามาเดี๋ยวเราจะตรวจตรวจดูทั้งหมดอีกทีหนึ่งอย่างละเอียด
เรื่องของอะไรต่างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรยัง
วันนี้ได้หารือกับเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
เพื่อเตรียมรับพระบรมราชองค์การโปรดเก้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
คาดว่าจะมีภายในสองวันนี้
หลังจากนั้นเนี่ยจะนัดประชุมสภานัดแรกสิบสองกรกฎาคม
แล้วจะนัดประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกต่อเลยนะฮะสิบสามกรกฎาคม
ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
กรกฎาคมก็วันพระรหัสสบดีหน้านะ
ส่วนการเสนอชื่อคุณพิทาให้โหวตเลือกนายกเนี่ยนะครับ
อาจารย์วันนอบอกว่าคงจะระบุเป็นจำนวนครั้งไม่ได้
เพราะต้องดูครั้งแรกก่อน อาจจะโหวตครั้งแรกวันแรก
แล้วได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงของที่ประชุมสสสวเลยก็ได้
แต่ถ้าไม่ถึงก็ต้องมาพิจารณาการประชุมนัดต่อไป
แล้วต้องมาวิเคราะห์ดูว่าคะแนนที่ได้มีจำนวนเท่าไหร่
ถึงจะครบสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ในความหมายอาจารย์วันนอร์อาจจะต้องดูว่า ค่ะ
ที่ยังไม่ถึงเนี่ยมันถึงมากหรือหรือน้อยที่เหลืออยู่นะฮะ
ที่สำคัญแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ต้องผลักดันให้เต็มที่ให้คุณพิทาได้เป็นนายก
ก็ต้องไปดูว่าหาเสียงสนับสนุนเนี่ยได้ไหม
ครั้งแรกขาดเท่าไหร่ถ้าทิ้งเวลาทอดเวลาไปแล้ว
เพื่อโหวตครั้งที่สองจะได้หรือไม่ได้อย่างไร
นี่ฮะอาจารย์วันนอบอกต้องไปดูตรงนั้นต้องดูความเหมาะสมนะฮะ
ขณะเดียวกันทางรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ยืนยันนะครับว่าเพื่อไทย จะสนับสนุนพรรคก้าวไกล
ให้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ให้คุณพิธาได้เป็นนายกนะครับ
ในซีกของพักร่วมรัฐบาลเดิมว่าที่ก็แล้วกันนั้น

ที่ไม่ได้อยู่กับแปดพักร่วมของก้าวไกลในขณะนี้
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะ
สสบัญชีรายชื่อพักรวมไทยสร้างชาติ
บอกว่าเรื่องการจะเสนอชื่อบุคคลโหวตนายก
แข่งกับทางฝั่งของอีกซีกหนึ่งที่เป็นชื่อคุณพิธาหรือไม่เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวคงต้องคุยกันอีกทีนึงเอาลองฟังดูนะฮะ ว่าต้องมองทุกด้านเนื่องจากว่าเราเป็นพรรคขนาดเล็กนะครับเราก็ เราก็ต้อง ก็ก็ทำตัวเล็กๆดีกว่านะครับแต่ว่าเราก็สามารถ
กาเราเสนอได้ถูกไหมครับแต่ว่าการเสนอหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะครับแต่